ดูเหตุการณ์นี้กันบ้างดีกว่าที่อุดรธานีนะคะมีชายวัยห้าสิบสี่ปี
คือมีศักดิ์เป็นตาเลี้ยงแต่ปรากฏว่าไปแอบชอบหลานสาวของภรรยาวัยสิบห้าปี
ทำยังไงฉุดไปข่มขืนข้ามคืนในกระท่อมเลยนะคะ
ตัวหลานสาวเนี่ยสามารถที่จะหนีออกมาได้แล้วก็โทรบอกคนเป็นแม่ให้ไปรับ
โดยตำรวจเนี่ยบุกเข้าไปจับกลุ่มเลยนะคะผู้ก่อเหตุยิงต่อสู้
ยิงใส่เจ้าหน้าที่ปรากฏถูกยิงสวนจนบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ตำรวจสภดงเย็นพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปเก็บพยานหลักฐานที่กระท่อมริมลำห้วย
ในพื้นที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุที่นายนกนามสมมุติอายุ ห้าสิบสี่ ปีชาวลาวค่ะ ฉุดนางสาวมยมนามสมมุติเหมือนกัน
หลานสาววัยสิบห้าปีมาขืนใจที่กระท่อมแล้วยังมีการดวนปืนกับตำรวจขณะเข้าไปตรวจค้นจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาตำรวจสภ.ดงเย็นเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่าตัวนายนกเนี่ยเขามีศักดิ์เป็นตาเลี้ยง
แล้วไปฉุดนางสาวมะยมจากหน้าร้านขายของชำตรงข้ามอุทยานอ้อมฤดี
ขึ้นรถกระบะอิซูซูดีแม็กซ์แล้วก็หลบหนีไปค่ะโดยไม่ได้ไปมือเปล่า
มีอาวุธปืนไปด้วยสองกระบอกก่อนที่จะพาเด็กหญิงนำมาที่กระท่อมนี้ที่อยู่ในป่าลึก
ห่างจากถนนประมาณหนึ่งกิโลแล้วก็ข่มขืนนะคะ จนถึงตีสองของวันที่สองตุลาคม
น้องมะยมผู้เสียหายเนี่ยฉวยโอกาสตอนที่ผู้ก่อเหตุหลับ
หนีออกมาได้ก็เลยโทรศัพท์บอกแม่ก่อนจะแจ้งผู้ใหญ่บ้านและตำรวจเข้าช่วยเหลือได้สำเร็จนะคะ
จากนั้นตำรวจค่ะเลยไปตรวจค้นที่กระท่อม
ก็เนี่ยไปเจอผู้ก่อเหตุปืนยิงสวนออกมาหนึ่งนัด
เจ้าหน้าที่ก็เลยยิงกลับไปทำให้กระสุนโดนบริเวณมือขวาและคางของนายนกบาดเจ็บสาหัสค่ะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลอุดรธานีทันที นางเกดซึ่งเป็นเจ้าของร้านชำนะคะ
เป็นจุดที่ผู้ต้องหามาฉุดน้องมะยมเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุน้องมะยมกับเด็กผู้หญิงอีกคน
ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดเยื้องๆกับร้าน แต่ไม่นานค่ะเห็นนายนกเนี่ยขี่รถกระบะมาจอดและใช้ปืน
ขู่บังคับน้องมะยมขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลยนะคะ
ฟังเสียงของเจ้าของร้านชำที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
การที่แรกมาด้วยกันสองคันแล้วก็มาจอดรถรอที่หน้าบ้านแล้วก็มีรถพลิกอัพตามมา แล้วก็จอดคุยกัน แต่เราไม่รู้หรอกว่าเขาอะไรเป็นยังไงกัน แล้ว

ที่มาที่ไปของเรื่องนี้นะคะ
นายนกผู้ก่อเหตุเนี่ยคือเป็นชาวลาวหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายด้วยนะ
แต่มาอยู่กินกับยายของน้องมะยมได้นานกว่าสิบห้าปีแล้วค่ะที่ผ่านมา
นายนกก็ทำงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพและกลับมาอยู่บ้านช่วงโควิด
ระบาดได้ประมาณหนึ่งปี ส่วนตัวน้องมะยมกับแม่เนี่ย
เพิ่งย้ายไปจากภูเก็ตกลับมาอยู่กับยายซึ่งเป็นภรรยาของตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
เมื่อสองเดือนก่อน นายนกเห็นเข้าชอบเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นเด็กหญิงหน้าตาดีพยายามหาโอกาสเข้าหาตลอด

พนักงานสอบสวนแจ้งหกข้อหาหนักค่ะ
คือพรากผู้เยาว์ข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบแปดปี
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานต่อสู้ขัดขวาง
มีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
และหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายข้อหาหกข้อหาหนักเลยนะคะ
สุดท้ายเจอข้อหานักทั้งนั้นเลยนะคะ